เวลาแห่งความหิวโหยของเราแล้ว
ชอบกินหอยสายหอยโดยเฉพาะหอยแคลงนี่ห้ามพลาดเลยนะ
จะพาไปกินหอยแคลงที่สดฉ่ำหวานอร่อยระดับตำนาน
จะเป็นร้านไหนพิกัดอยู่ที่ไหนติดตามเลยในช่วงตลอดกินตลอดกิน
รั้วป้าจินก็ปีนี้ก็เข้าปีที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ

ซื้อขายกันมามากกว่า สามสิบ ปี แล้วก็คุณสมบัติก็คือจะไม่คาวเลย
การลวกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญ
คือเราจะไม่นับเหมือนที่เขานับกันว่า

ผมพีรวิทย์ธนเพชรพิสุทธิ์นะครับ

เป็นเจ้าของร้านรุ่นที่สองเราต่อจากป้าจินนะครับ
จินก็คือคุณแม่ของผมเองครับ
เดิมทีก็จะมีแต่หอยแครงอย่างเดียวนะครับ
น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ปัจจุบันก็จะมีน้ำจิ้มหวานใส่ถั่ว
สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดหรือว่าเด็กนะครับ
พอสิบปีหลังจากที่ขายหอยแคงอย่างเดียว
ก็จะมาเพิ่มเป็นหอยแมลงผู้
ตามด้วยหลังโควิดก็จะเป็นหอยนางลมนะครับ
ก็มี สาม เมนูที่เป็นหลักๆของร้านนะครับ

น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็จะแซ่บแล้วก็ลงตัว
ส่วนน้ำจิ้มสามรสนี่ก็จะเป็นซิกเนเจอร์เลย
คือมันมีความกลมกล่อมหวานเผ็ดเปรี้ยวกำลังดี
หลักก็คือลูกค้าก็ชอบ
ในส่วนตรงนี้ทั้งสองอย่าง
มีสามเลเวลทางเหมือนสเต็กเลยคือ
ปกติมีเลือดใช่ไหมมีเอ่อแรมีเดียม
แล้วก็เวลดันสั่งแบบนี้เลยนะครับ

อันนี้ระดับที่ผู้คนชอบคือติดเลือดหน่อย

กินแบบนี้เลยมันจะอร่อยแล้วมันก็หวาน

แล้วเวลาทำกับน้ำจิ้มแล้วมันจะลงตัวมาก
ร้านป้าจินก็จำหน่ายตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ

เปิดร้านตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับ
โลแกนร้านคือเราเน้นที่ของที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ
นั้นมั่นใจได้เลยว่าป้าจินทำมา สี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ย
เรื่องของคุณภาพเรื่องของมาตรฐานต้องชัดเจน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็คงไม่อยู่ถึงสี่สิบห้าปีนะครับ
ถ้าอยากทานร้านป้าจินป้าจินไม่ได้มีสาขา

คือหอยมันต้องแบบลวกแบบสุกพอดีนะ
กินหอยมันต้องร่วงแบบสุขดี